เรื่องแรกเป็นเรื่องของอุบัติเหตุระทึกคุณ
ตั้งแต่สุพรรณยันอ่างทองฮะ
เพราะรถกระบะดำธมึนคันนี้
ซิ่งนะคุณจนไปชนคุณตาที่กำลังขี่จักรยานข้ามถนน

หลังจากนั้นรถกระบะคันนี้เหยียบมิดไมค์คุณ

ยังไม่หมดฮะสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเหยียบมิดเลย
มีพลเมืองดีขับกระบะไล่ล่าเหมือนกันนะครับ
ยิ่งทำให้คนขับคันนี้ขับหนี
แล้วไปชนอีกคุณชนรถจักรยานยนต์สามพ่อแม่ลูก
จนกระทั่งมีผู้บาดเจ็บครับคุณผู้ชมฮะ
เหตุการณ์นี้อย่างที่บอกจากสุพรรณยันอ่างทอง
และกระบะก็ยังขับหนีซิ่งต่อมาถึงสุพรรณบุรี
คุณผู้ชมไปดูภาพวงจรปิดตอนที่รถกระบะคันนี้
ชนคุณตาที่กำลังขี่รถจักรยานนะครับ
คือชนอย่างแรงเลย

คือนี่คุณตาแกกะจังหวะแล้วนะว่ามันโล่งมันไม่มีรถน่ะ

เพราะจริงแล้วรถกระบะดำธมึนคันนี้

แล้วก็คุณตาไม่คาดคิดนะฮะว่ารถมันจะมาเร็วขนาดนี้นะฮะ
นี่ฮะเป็นคลิปเหตุการณ์จุดแรกนะครับ
ซึ่งกล้องวงจรปิดจับภาพนาทีรถกระบะคันสีดำพุ่งชนรถจักรยานยนต์

โดยมีคุณตาวัยเจ็ดสิบแปดปีกำลังขี่ข้ามถนน
โดยลากซากรถจักรยานและร่างผู้เสียชีวิตไปไกลกว่า ห้าสิบ เมตร
ทำให้ผู้ขี่เสียชีวิตคาที่นะครับ
เพราะว่าเมื่อกี้เห็นเลยว่าตัวลอยขึ้นท้องฟ้าเลย
แล้วก็กระแทกพื้นแบบนี้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณหน้าตลาดสหกรการเกษตร
ถนน สามสี่ศูนย์ อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีในช่วงเย็นนะครับ ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ในการตรวจสอบจุดเกิดเหตุแรกนี้ ทราบผู้ผู้เสียชีวิต ทราบชื่อผู้เสียชีวิต
ก็คือนายสว่างเรไรอายุเจ็ดสิบแปดปีนะครับ
สภาพร่างกายถูกชนจนแหลกเหลวไปทั้งตัวคุณ
กระดูกหักหลายแห่งนะฮะ
ส่วนรถกระบะคันก่อเหตุคู่กรณีนะครับ

ซึ่งมีคนจำได้ว่าเป็นรถกระบะนิสสันนาวาร่าสีดำ
หมายเลขทะเบียนพพขไข่ ห้าแปดสามสี่ สุพรรณบุรี
แล้วก็มีแผ่นป้ายทะเบียนตกอยู่ที่จุดเกิดเหตุนะครับ
โดยขับหลบหนีมุ่งหน้าไปยังอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทอง
เจ้าหน้าที่ตำรวจรีบแจ้งสกัดจับนะฮะ
จากนั้นเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานะครับ
หลังจากเหตุจุดแรกได้แค่ประมาณยี่สิบนาทีเท่านั้นเองคุณผู้ชม

ตำรวจสพสามโก้จังหวัดอ่างทอง
นี่ข้ามจังหวัดจากสุพรรณไปอ่างทองแล้วนะฮะ
ตำรวจอ่างทองได้รับแจ้งเหตุ
มีรถชนที่บริเวณสามแยกทุ่งตะเพียนถนนสามโก้ศรีประจันทร์
หมายเลขทะเบียนกไก่ททคควายแปดหกหนึ่งอ่างทอง

ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นพ่อแม่ลูกสามรายนะครับ
คือนายไพโรธฉัดไทยอายุสี่สิบสี่ปีเป็นคนขี่
นางสมควรอายุห้าสิบปีคนซ้อน
แล้วก็มีเด็กหญิงนัทพรฉัดไทยอายุ สิบสอง ปี
ซึ่งรถกระบะคันก่อเหตุกำลังจะขับหลบหนี
มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้เช่นเดียวกันนะครับ

มีร่องรอยการถูกชนพังเสียหาย
แล้วก็มีรถกระบะคันสีม่วงของพลเมืองดี

คุณผู้ชมดูคลิปนี้กันนะฮะ

เหยียบมิตรเขาบอกว่าเหยียบประมาณสองร้อยคุณ
คือคนที่ขับกระบะตาม

แต่เขาขับเร็วมากขนาดสภาพรถเขาเป็นแบบนี้นะครับ
จากนั้นรถคันดำคันก่อเหตุ
ถูกจอดทิ้งไว้บริเวณริมคันนา

แต่ว่าคนขับหลบหนีไป
ซึ่งมีคนพบว่าคนขับเป็นชายวัยรุ่น

นี่สภาพรถคุณที่ขับหลบหนีข้ามจังหวัดมา

กันชนหรือตระแกงหน้าหายไปหมดเลยนะครับ

คนขับเนี่ยมีพลเมืองดีก็เห็นนะครับ
ว่าเป็นชายวัยรุ่นนะครับหัวเกลียนรูปร่างใหญ่
เนื้อตัวเปียกปอนเดินขึ้นมาจากคันนา

พยานผู้เห็นเหตุการณ์ยังสงสัยเลย
คนนี้มาเล่นน้ำทำไมแถวนี้เพราะตัวเปียกปอน

ก็เพิ่งมาทราบภายหลังว่าเป็นผู้ก่อเหตุ
ขับรถชนคนตายขับรถชนคนเจ็บ
แล้วก็หนีมานะครับฟังเสียงพยานนะฮะ ชายที่ไม่ไม่ไม่ที่เราไม่รู้จักอะมันขึ้นจาก ริมชายถนนไปนะในมือมันกำโทรศัพท์สีแดงไว้
โอ้โหคุณผู้ชมฮะระยะทางเนี่ยที่ซิ่งหนีข้ามจังหวัดเนี่ย
กว่ากิโลนะฮะเรียกว่าตีนผีซิ่ง

และยังไปปะทะจักรยานยนต์พ่อแม่ลูกเจ็บสามอีกนะครับ
ล่าสุดผู้สิทธิ์ข่าวได้โทรศัพท์พูดคุยกับคุณหนึ่งนะ
นามสมมุติเจ้าของรถยนต์กระบะสีม่วง
ซึ่งเป็นพลเมืองดีนะคุณนะที่ขับตามรถผู้ก่อเหตุไป

ขับพุ่งชนคุณลุงขี่จักรยานข้ามถนนจนเสียชีวิต
ทีนี้ครับตัวเขาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะ
ก็เลยเร่งเครื่องตามรถคันก่อเหตุไป
จากนั้นนะคุณคนขับกระบะดำเนี่ย
เหมือนใช้ปืนยิงใส่รถของเขาสี่นัด

เพราะรู้ว่ารถพลเมืองดีกำลังไล่ตามนะฮะ
แต่ตอนนั้นพลเมืองดีบอกไม่แน่ใจว่าเป็นปืนจริง

ก็เลยต้องชะลอรถเพื่อความปลอดภัยของตัวเขาเองด้วย

เพื่อไม่ให้เขารู้ว่ากำลังติดตามอยู่

แทบจะไม่ทันเพราะคันนั้นซิ่งสองร้อยคุณ

คันนั้นน่าจะเหยียบประมาณสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
วิ่งไปทางอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองนะฮะ
และหลังจากนั้นก็ไปชนสามพ่อแม่ลูกได้รับบาดเจ็บนะครับ

ระยะทางสิบแปดจุดเจ็ด กิโลเมตร
คุณผู้ชมคิดดูนะฮะ
ระหว่างพลเมืองดีติดตามไล่ล่านะ
คุณหนึ่งเองพลเมืองดีก็โทรคุยกับตำรวจตลอดเวลานะ
เพื่อให้ตำรวจวางกำลังในการสกัดจับคนร้าย

ไปจอดทิ้งไว้ที่คันนาอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี

เขาก็พยายามขับตามไปเหมือนกันนะฮะ

ขณะคันนั้นสภาพพังยับเยินนะคุณ

ทีนี้พี่พลเมืองดีส่องมองเห็นนะ
ทราบว่าผู้ขับขี่เป็นชายวัยกลางคน
อายุก็สามสิบสี่สิบแล้วนะครับ

คุณผู้ชมพอตำรวจมาตรงจุดเกิดเหตุ
จุดที่รถคันดำถูกทิ้งเอาไว้นะฮะ
ก็พบว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะฮะ

เสียบสมอร์ท็อกเอาไว้จากนั้นวิ่งหลบหนีไป

แล้วก็รูปภัณฑ์สันธารอย่างที่เห็นเลย

ตัวเขาเองเคยทำงานเป็นอาสากู้ภัย
เห็นเหตุการณ์แบบนี้เขาเลยเอาไว้ไม่ได้คุณ

เพราะไม่อยากให้คุณตาต้องตายฟรีนะฮะ
นี่ในส่วนของพลเมืองดีที่ไล่ล่านะคุณนะ
ใช่ค่ะส่วนอีกหนึ่งครอบครัวที่ได้รับบาดเจ็บ
จากกระบะตีนผีรายนี้นะคะ
พ่อแม่ลูกที่ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสามกันมา ค่ะโอ้โหเจ็บกันหนักเลยนะ ใช่ครับนี่
แต่ฝั่งแม่เนี่ยค่ะขาหักสองข้างเลยต้องผ่าตัดอย่างด่วนเลยค่ะ
ได้คุยกับคุณพ่อคือพ่อไพโรธนะคะนี่เห็นไหม
กระดูกเข่าขวาแตกคิ้วขวาแตกถลอกทั่วร่าง
ลูกสาวแผลถลอกเต็มตัวภรรยาขาขวาหักไปสองท่อนนะคะ
คือคุณไพโรธเนี่ยเล่าให้ฟังว่าสามคนพ่อแม่ลูกซ้อนสามกันมา
จะกลับบ้านที่อ่างทองช่วงวันแม่

อยู่ก็มีกระบะคันสีดำเนี่ยชนท้ายโครมเข้าไปอย่างแรง
เด็นกันไปคนละทิศคนละทางเลยนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกภรรยาเนี่ยเจ็บหนักสุดเลย
เขาไปที่โรงพยาบาลแล้วแต่ปรากฏว่าโดนโรงพยาบาลไล่กลับไปรักษาที่โรงพยาบาล

เขาเลยบอกว่าอยากให้คนเกาะเหตุช่วยมารับผิดชอบด้วย
เขาเจ็บกันหนักจริง คือมันมาจากไหนไม่รู้อะ เราได้ยินเสียง
มันก็ชนเราแล้วแล้วมันก็เหยียบหนีหายไปเลย คือว่ามองไม่เห็นอะไรเลยว่า มายังไงคือไม่รู้เรื่องแต่ผมก็เลยรีบลุกมาดูว่าผมรถทับอยู่ก็ดูแฟนกับลูกสาว ว่าเป็นอะไรหรือเปล่า พอเห็นแฟนลุกไม่ได้เจ็บ ผมก็ดึงรถออกแล้วเอาขาผมออก ก็กระเพกไปดูแฟน

ลูกไม่เป็นอะไรมากแต่ว่าแฟนเป็นมาก
วันนี้ตำรวจตามเจอผู้ ครอบครองกระบะคันสีดำที่ก่อเหตุแล้วนะคะครับ

แต่เขาบอกว่าผมเป็นเจ้าของรถจริง

เขาบอกว่าคนขับคือพ่อเลี้ยงของเขา
ชื่อในชาวบุญเสงอายุห้าสิบปี
รถขับไปหาแม่ที่สุพรรณบุรีแล้วมาเกิดเหตุ
แค่บอกว่ามา

เลี้ยงเขายืมขับมาห้าแม่เขาที่สุพรรณ นั่นแหละแล้วก็กำลังกลับไปทำงานปกติก็เลยเกิดเหตุก่อน
นายพานุวัฒน์ลูกเลี้ยงก็บอกว่าอยากให้พ่อเลี้ยงเข้ามอบตัวนะ

เพราะพ่อขับไปชนทั้งคนตายทั้งคนเจ็บ
ใช่ค่ะซึ่งตำรวจสภศรีประจันทร์เองก็ยืนยันเหมือนกัน
ว่าจากการสอบสวนแล้วเนี่ยพยานก็ยืนยันว่า
คนขับคือในเช้าพ่อเลี้ยงจริงไม่ใช่นายพานุวัฒน์คนนี้ค่ะ

ก็คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ทำให้เสียทรัพย์แล้วก็หลบหนีไม่ยอมให้ความช่วยเหลือ

คุณผู้ชมฮะเหตุนี้กระบะตีนผี
ทำให้คุณตาสว่างเรไรท่านอายุเจ็ดสิบแปดแล้วนะ
ท่านต้องเสียชีวิตนะฮะแล้วดูสภาพรถจักรยานของคุณตานะครับ
ครอบครัวนำศพของคุณตาไปตั้งสวดที่วัดสามโก้
อายุสี่สิบแปดปีซึ่งเป็นลูกสาวของคุณตา

พ่อกำลังถีบจักรยานข้ามฝั่งไปหาเหรน
แต่ก็มาถูกรถชนซะก่อนนะครับ
ทางครอบครัวเสียใจมาก

ลูกสาวจึงได้จุดทูปขอให้พ่อช่วยดนจิตดนใจ
ให้ผู้ก่อเหตุเข้ามอบตัวและรับผิดชอบนะครับ

พ่อช่วยโดนจิตโดนใจให้คนร้ายมันมามอบตัวด้วยนะพ่อนะ
จะได้รู้ว่าคนไหนที่ทำกับพ่อแบบนี้
ตอนนี้นักข่าวเขาก็มาถ่ายเขานะ

พอลูกก็ไม่เหลืออะไรแล้วหมดแล้วพ่อก็หมดแม่ก็
นี่ฮะ
ลูกสาวของคุณตาสว่างนะฮะยังบอกด้วยนะครับ
ว่าก่อนเกิดเหตุคุณพ่อได้แต่พูดว่าให้ดูแลแม่ดี
คือไม่รู้ว่าจะเป็นลางสังหรณ์
หรือว่าเป็นการสั่งลาครั้งสุดท้ายหรือไม่นะครับ
จนถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้
และจะมีการชาปนกิจเลยวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้
คดีนี้ตำรวจก็ต้องตามไล่ล่าผู้ก่อเหตุกันต่อนะครับ ค่ะ